เจอรถกู้ภัยบน ท้องถนนนะ เราก็ต้องเบี่ยงหลบ อ่า ครับ
ใช่ เบี่ยงหลบหลบซ้ายได้หลบหลบขวาได้หลบใช่ไหม
ใช่แต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนจะมีปัญหากับกู้ภัย
แต่กู้ภัยเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคุณผู้ชม
เขาขับรถเก๋งส่วนตัวไปแต่ติดไอ้สติ๊กเกอร์กู้ภัย
ก็ไปจอดที่ห้างครับจะไปซื้อของอะไรธรรมดาครับ
ธรรมดาเนี่ยคือรถกู้ภัยบางทีเขาก็ใช้รถส่วนตัว

เออ ผู้หญิงคนนี้เจอในลานจอดแล้วรู้สึกว่า
ไม่ค่อยอยากให้มาจอดในชั้นเดียวกันน่ะ อ้าว

นี่เป็นปัญหาทางการเมืองกับเธอหรือเปล่าเพราะเธอเนี่ยอดีตนักการเมืองนะ

ฟังแล้วเป็นยังไง โอ้โห เออ ฟังแล้วต้องถอยครับ ต้องถอย ทรงเหมือนผู้ป่วยหรือเปล่า
แต่เหตุเกิดในลานจอดของห้างดังเลยครับที่พิษนุโลกครับ
บ่ายสองโมงนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบเอ็ดมิถุนายน
ผมขับรถส่วนตัวแต่ติดสติ๊กเกอร์กู้ภัยไปจอดในลานจอดของห้างเนี่ยจะไปซื้อของ
ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถปกติเลยของลูกค้าทั่วไป
จอดผมจอดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันดับเครื่องเลยผู้หญิงมาแล้ว
เดินตรงปรีเข้ามาหาที่รถเขาแล้วก็ด่าทำนองรังเกียจรังเกียจนิดหน่อยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอะ
ใจความประมาณว่าทำไมต้องมีรถกู้ภัยมาจอดตรงนี้ตรงนี้ด้วยอะ
แล้วก็มาถามพี่กู้ภัยด้วยว่าใหญ่โตมาจากไหนถึงกล้าขึ้นมาจอดบนนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้ยังอ้างตัวด้วยว่าเป็นลูกคนใหญ่คน โตครับ เป็นผู้ หญิงครับผู้หญิง
เป็นอดีตนักการเมือง พอด่าจนหนำใจเธอก็เดินจากไปครับ หรอ
ขึ้นรถขับออกไปเลย ปล่อยให้พี่กู้ภัยเนี่ยนั่งงงในดงคำด่าว่าเขาผิดอะไร โอ้เออ
แต่เขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ
เพราะตัวพี่เขาก็คิดเหมือนพวกเราพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตป่วยหรือเปล่า
สงสัยว่าพี่ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนป่วยป่วยทางจิต
ก็เลยแสดงออกมาแบบนั้น หรือถ้ามองในแง่ร้ายสุดๆเลยนะ
ก็อาจจะมีความรังเกียจหรือไม่ชอบกู้ภัยเพราะว่าอาชีพกู้ภัยต้องยุ่งเกี่ยวกับคนเจ็บคนตาย อ๋อ
นี่แหละฮะแต่ถ้าพี่ผู้หญิงคนนี้ดูคลิปนี้ดูข่าวนี้แล้วอยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญได้นะครับ
หรือว่าญาติพี่ผู้หญิงคนนี้ได้เห็นก็ต้องดูแลใกล้ชิดแล้วนะครับ